เกษตรกรที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะคะ
เป็นชาวเขาเผ่าปากากยอ

ประกอบอาชีพด้วยการเป็นเกษตรกร
วิถีเศรษฐกิจพอเพียงผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีทั้งความสุข
มีทั้งรายได้ดูแลครอบครัวได้นะคะ
ซึ่งในแปลงของเขาในพื้นที่ของเขา
นอกจากพืชผักแล้วปลูกดอกไม้ด้วย
ลูกทุกอย่างเลยรวมกัน

แปลงดอกไม้นี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ตำบลยั้งเมิน

ดอกนี้เรียกว่าดอกไลเซ็นทัส
ดอกลายเซ็นทัสคือลักษณะเขาจะคล้ายดอกกุหลาบนะ

แต่ไม่ใช่ชื่อว่าดอกลายเซ็นทัสนะคะ
กลีบของเขาจะแตกต่างกันอยู่สักนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็มีหลายสีด้วยนะดูสิ โอ้นี่มีสีม่วง อุ้ยนี่พี่มีเสียบ

สำหรับแปลงเกษตรนี้นะคะเป็นแปลงเกษตรผสมผสานของนายโอภาษ
เรือนจักรเป็นเกษตรกรชาวเขาเผ่าปากากายอค่ะอายุ สี่สิบหก ปีเท่านั้นเท่านั้นเองนะคะเขาบอกว่าหัน
ปลูกดอกไลเซนทัส ดอกไลเซนทัสนี้มีถิ่นกำ

ต่างประเทศจากเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเป็นพื้นที่ของเป็นเป็นประเทศที่มีดอกไม้เยอะอยู่

ใช่ค่ะใช้ระยะเวลาการปลูกสี่เดือนเท่านั้นเอง

บอกว่าการปลูกดอกลายเซ็นทัสในโรงเรือน
และลดการใช้สารเคมีได้มากค่ะ

ตอนนี้ก็คือปีนี้ทดลองแต่ปีหน้า
เขาว่าจะเพิ่มตลาดอยู่เพิ่มขยายตลาดแล้วก็

อยู่แต่ปกติพื้นที่นี้ประมาณพันสี่เนาะ
ถ้าอากาศต่ำกว่านี้มันจะไม่ได้ มันจะต่ำ

จะคือแบบมาได้เกรดมันต่ำกว่าเกรดที่เขาต้องการ
ดูแลรักษายากกว่าครับ
ก็บ่ยากครับ มันดูแลบอกว่าปุ๋ยสารเคมีใช้น้อยมาก
กว่าเขาจะเลือกมาปลูกได้เขาต้องศึกษามาก่อนนะ
ว่าดอกลายเซ็นทัสเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่ค่อนข้างสูงและมีอากาศเย็น
ออกดอกออกผลอย่างดีเลยนะคะแล้วบอกจะเตรียมขยายพื้นที่ต่อด้วย
คุณโอภาษยึดอาชีพเกษตรกรมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โดยการทำการเกษตรผสม นอกจากดอกไลเซนทัส ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ของคุณพี่โอภาสแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เขาปลูกพืชผักผลไม้ดอกไม้ชนิดอื่นก็ปลูก
เก็บผลผลิตขายได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละผลผลิตก็จะมีจะจะมีการนำไปขายเนี่ยแตกต่างกันออกไป
วันรายได้นะคะต่อวันนะคะ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะคะ ต่อเดือน สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท เลี้ยงดูแลครอบครัวได้มีความสุขเก็บออมเรื่อยมา โอ้โห
ตอนนี้สร้างบ้านเงินสดนะคะ สี่ล้านบาท ซื้อรถเงินสดด้วย เงินสดทั้งหมดเลย เก่งมากๆ เลยนะคะครับ โอ้โห ครับผม อือ หือ
เป็นตัวอย่างที่ดีจริง ๆ นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็น เกษตรกรศึกษา อันนี้สำคัญ ศึกษาแล้วก็เลือกพืชพันธุ์ ที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรา ครับ อะฮะ ใช่ครับครับเออ
แล้วผู้ประสบความสำเร็จแบบนี้เขาพร้อมนะในการจะถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดความสำเร็จให้แก่พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นด้วยนะ

อากาศแบบนี้นะครับเหมาะยิ่งนักนะครับในพื้นที่ทางเมืองเหนือแบบนี้นะครับ ใช่ฮะ